หลายคนมีข้อความออกมามีข่าวมาที่ว่าพี่หนุ่มได้คุยกับ

ก็อย่างที่บอกไปว่ามันก็มีประเด็นเกิดขึ้น
ก็อย่างอย่างที่เป็นข่าวไว้นั่นแหละ
ก็ขออนุญาตคุณผู้ชมพอดีตอนนี้ผม ไม่ค่อยสบาย
หัวใจเต้นผิดจังหวะ นะฮะผมหัวใจเต้นผิดจังหวะ ฮะ
อยากพยายามจะเล่านะแต่มันจะรู้สึกเหนื่อยๆหน่อย
ครับผมก็คือเขาได้ดูพี่หนุ่มในรายการตอนตอนเที่ยง
ก็มีการได้โทรไปว่าเออได้คุยกับผู้ต้องหาว่าแบบจะมอบตัวหรือยังก็
เขาก็คุยกับพี่หนุ่มเนี่ยออกมาค่อนข้างดีด้วย
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวผมจะมอบตัวแล้วเดี๋ยวผมจะมอบตัวแล้ว
ก็คือทางพี่หนุ่มก็ติดต่อไปเป็นระยะระยะนะครับจนล่าสุดเนี่ยเขาก็ยอมมอบตัว
และที่สำคัญคือความฝ่ายฝันของเขาเนี่ยของผู้ต้องหาคนนี้เนี่ย

เป็นคนเชี่ยวชาญในเรื่องการใช้ปืนมากนะครับผม
แล้วก็ชอบในเรื่องของปืนมากแล้วก็เขาบอกความฝันก็คือ
เขาอยากไปที่อเมริกาเพื่อที่ไปเป็นหน่วย sniper ไปเรียนปืน sniper นะครับผม
อันนี้ก็คือล่าสุดนะที่ได้สัมภาษณ์มาแล้วก็ได้พูดคุยกันมาตรงนี้นะฮะ
จริงแล้วผมไม่ได้เป็นคนที่บ่อยเข้ามอบตัวนะครับ
คุณแม่เขาเป็นคนบอกนะฮะว่าให้เขามอบตัว
และบังเอิญว่าผมเองได้มีโอกาสพูดคุยกับเขาในช่วงนั้น
ผมก็เลยบอกว่าตอนที่คุณจะมอบตัวเนี่ย
ก็คุณอย่าเอาปืนออกไป แล้วค่อยออกมอบตัวเลย อืม
แล้วก็ให้ชูมือขึ้นนะฮะแล้วก็เดินไปมอบตัวซะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ

จริงแล้วผมมันไม่ใช่หน้าที่ที่ผมจะต้องไปไปคุยเป็นหน้าที่ของตำรวจเขา
แต่มันเป็นความบังเอิญที่ผมมีโอกาสได้พูดคุยมากกว่า
มันบังเอิญจริงนะครับผมก็เลย
แล้วรู้สึกว่าเหมือนเขาต้องการจะระบาย

ตัวผมเองเนี่ยก็คือเป็นได้แค่ผู้รับฟัง
แล้วพยายามบอกเขาว่าให้เขาใจเย็น
คือสุดท้ายแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคนร้ายคนนี้คือ เหมือนกับต้องการใครสักคนหนึ่งที่เป็นเป็นพวกเขาอะ แล้วแล้วเขาแล้วถึงจะมอบตัว คือคือที่ผมจำเป็นต้องพูดกับเขา อืม อืม
พยายามที่จะพูดพูดให้เขาแบบใจเย็นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะจริง
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันไม่ใช่เกี่ยวกับตัวผมเลย
ที่บอกให้มอบตัวครับผมนะครับ
หนุ่มก็อาจจะช่วยให้ทำให้เขาได้ใจเย็น
ได้รู้สึกผ่อนคลายใช่

ก็จริงแล้วก็มันเป็นเหตุที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น
แล้วเขาก็ไม่ควรจะไปทำแบบนี้ด้วย
แล้วก็ผมได้มีโอกาสคุยกับทางนักอาชญาวิทยา
บอกว่าเป็นพฤติกรรมเรียนแบบจากเรื่องของจ่าคลั่ง

ภาพที่นำเสนอไปก็มีผลถูกไหมครับ

ผมผมรู้สึกผมพูดออกไปแล้วผมเหนื่อย